แต่ว่ามาดูเรื่องของการร้องเรียนบ้าง
เขาบอกว่าถนนที่เพิ่งสร้างใหม่เนี่ยคนเราก็คาดหวังว่า
จะมีทั้งป้ายเตือนมีแสงสว่างบอกอะไรเสร็จสับ
แต่ว่าถนนที่นครพนมนี้นะคะ
ไม่มีป้ายเตือนไม่มีแสงสว่างก็เลยเกิดอุบัติเหตุค่ะ
รถเก๋งไปชนแล้วก็ไปชนที่อยู่ที่บริเวณเกาะกลางถนนนะคะ
ทีนี้ผู้เสียหายก็อยากที่จะให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบค่ะ
เพราะบอกว่าเกิดเหตุแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น
เป็นเรียกว่าเป็นความประมาทไม่ใช่แค่ประมาทของเรานะ
แต่เป็นเพราะว่าไม่มีสัญญาณอะไรรวมถึงมองเห็นไม่ชัดนั่นเองนะคะ
และขณะที่เกิดเหตุมีฝนตกหนักด้วย
บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง ธาตุพนมมุกดาหาร

ถนนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างขยายเป็นสี่เลนใกล้จะแล้วเสร็จ
ขามุ่งหน้าไปยังจังหวัดมุกดาหาร

แล้วก็ทำให้ระบบช่วงล่างชำรุดเสียหายอย่างหนักนะคะ
แต่ว่าโชคดีที่คนขับทั้งสองคันไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก็บอกว่าจุดที่เกิดเหตุไม่มีไฟส่องสว่าง
รวมถึงไม่มีป้ายบอกเตือนแล้วก็ป้ายสะท้อนแสง
ก็เลยทำให้ผู้ขับขี่มองไม่เห็นนะคะ
ว่าตรงนั้นมีเกาะกลางถนน

ก็มีตัวแทนชาวบ้านค่ะออกมาร้องเรียนผ่านสื่อ
เพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นทางสายหลักใครก็ใช้
แล้วก็มีการจราจรที่ค่อนข้างแออัด
แต่ว่าถนนแคบไม่มีไหลทาง

ถนนตรงนี้เขาเรียกว่าถนนสายมรณะค่ะ
ไปฟังเสียงกันนะคะ
นะพี่มองไม่เห็นแล้วเนี่ยนะ เดือดร้อนมานานตั้งแต่ทำถนนเลยนะครับสองคันซ้อนเลย มองไม่เห็น ครับเดือดร้อนมาตั้งแต่เริ่ม สี่เลนมาแล้วนี่ ไปถึง กรมทางหลวงหรือ คนที่รับผิดชอบ มาดูแลด้วย

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลในเรื่องนี้หน่อย
ส่วนเจ้าของรถที่เกิดเหตุที่บอกว่าปีนเกาะกลางถนน

เพื่อที่จะหาผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ
จริงแล้วเนี่ยถนนลักษณะแบบนี้นี่นะ
ที่ไฟส่องสว่างไม่พอเนี่ยเยอะเลยนะคะ
เฉพาะต่างจังหวัดเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก

เจ้าหน้าที่กราบแล้วค่ะช่วยไปดูหน่อยเถอะ
ถูกค่ะคุณ แล้วก็บางทีเรื่องของฝนตกด้วยไง นะ
ถนนลื่นฝนตกถนนมืดอีกนะคะ